กรณีที่คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ล่อลวงเด็กอายุเก้าขวบไปทำอนาจารย์

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเนี่ยนะคะ

พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานสายไหม

เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ซึ่งในแอร์เนี่ยนะคะเขายอมรับสารภาพแล้วแหละ

ซึ่งตอนแรกให้การภาคเศษไปแต่ว่าสอบสวนไปสอบสวนมาก็ยอมรับนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่านายแอร์รับเด็กผู้เสียหายอายุเก้าขวบขึ้นรถไป
เพื่อที่จะไปส่งบ้านพักย่านสุขาพิบาลห้า
พอระหว่างทางก็อ้างว่าปวดปัสสาวะ
ก็ขอแวะเข้าห้องน้ำที่วัดอยู่ดีบำรุงธรรมหรือเขาเรียกว่าวัดอเงินน่ะนะคะ
เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่วัดอเงินด้วย
ผู้ต้องหานะคะบอกว่าจอดรถหน้าห้องน้ำตรงสาราสอง
ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องน้ำด้านหลังสาลา
โดยที่เด็กก็นั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์ค่ะ
พอเด็กนั่งรอเขาออกมาแล้วเขาก็กวักมือเรียกเด็กนะคะ
เด็กหญิงก็เลยเดินเข้าไปหายในห้องน้ำแล้วก็ลวนลาม
เขาบอกว่าเขาตั้งใจแค่เหมือนจะโชว์เฉยแต่ว่าเด็กเห็นเด็กก็ตกใจ
ร้องจนกระทั่งพระที่อยู่ภายในวัดเนี่ยมาช่วยเอาไว้ได้นะคะนี่คืออีกจุดหนึ่ง
แล้วนอกจากนี้ค่ะก็ไปอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ถูกจับกลุ่มได้
คือบริเวณปากซอยผนโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง แยกสี่นะคะ
ก็เป็นจุดทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์
เรื่องต้นค่ะตำรวจยืนยันว่าผู้ต้องหานั้นยอมรับสารภาพ
ทำไปอ้างว่ามีการเสพกัญชาด้วยนะคะ

คือพาผู้อื่นไปกระทำอนาจารย์โดยใช้กลอุบายขู่เข็น
พรากผู้เยาว์นวงเหนียวกักขังเมาแล้วขับเสพยาเสพติด
และขับขี่โดยมีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ก็ไปแจ้งความกันที่สอนอสายไหมนะคะ
แล้วก็เตรียมยื่นขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขัง
พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วย
เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะคะ